คุณผู้ชมครับที่ผมถามไปตอนต้นรายการทุกข์ที่สุดของท่านในช่วงโควิด สิบเก้า คืออะไร
คือผู้ปกครองท่านนี้ตกงาน แล้วก็ไม่มีเงินกินข้าวกันแล้วข้าวสารไม่มีแล้ว
ทำยังไงรู้ไหม แชทบล็อกไปหาคุณครู คุณครู ยืมสักร้อยได้ไหม ทำไงคะ
คุณครูของลูกนะฮะ ใช่ครับ ยืมสักร้อยได้ไหม
จะเอามาหุงข้าวคลุกน้ำปลาประทังชีวิตลูกหน่อย
โอ้โหสะอึกเลยครับเนี่ยจุกที่อกเลยเนี่ยตอนนี้
เป็นไงปุ้ย ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนี้ แล้วมีพริกป่นอะเอาน้ำปลามาคลุกพริกป่นอะแล้วกินกับข้าวอะก๊อฟ ฟังแล้วแบบ ข้าวคลุกน้ำปลาด้วยนะ
คือนี่เป็นภาพแชทของผู้ปกครองที่แชทมาหาครูยืมเงินร้อยหนึ่งฮะ
บอกโควิดสิบเก้าไม่มีใครจ้างงานเลย ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วเนี่ยครับขอยืมเงินคุณครูหน่อย
ข้อความในแชทที่ผู้ปกครองส่งถึงคุณครูนะครับข้อความบอกว่าขอคุยธุระหน่อยสะดวกไหมคะ
พอดีมีเรื่องรบกวนครู ข้าวสารที่บ้านหมดเกลี้ยง ตอนนี้เหลือไข่ไก่สามฟองสองอาทิตย์ที่ผ่านมาไม่มีใครจ้างทำงานเลย
ตอนนี้ไม่มีตังค์เหลือที่จะซื้อข้าวสารมาหุงให้ลูกกินเลย รบกวนขอยืมเงินครูซื้อข้าวสารสักร้อยได้ไหม
และถ้ามีคนจ้างงานจะรีบคืนให้ ครูสะดวกไหม มีข้าวสาร ยังได้กินกับซอสกับพริกผมผมว่าคือพริกป่น
ป่นพริกป่น น้ำปลาพริกอะเนาะ อืม พริกป่นละลายน้ำปลาได้ เออ ไม่มีกับข้าวก็ยังประทังชีวิตไปก่อน
คุณผู้ชมลำบากที่สุดแค่ไหนครับในโควิด สิบเก้า ทั้งสองระลอก เมื่อคุณครูได้อ่านข้อความของผู้ปกครองแล้วนะครับ
ก็ไม่ได้รีไม่ได้รอยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือทันทีเพราะรู้ดีว่าช่วงนี้ไม่มีใครหรอกที่ไม่ได้รับผลกระทบ
มันจะมากจะน้อยก็แล้วแต่อาชีพเท่านั้นเอง โอ้โห ผมเป็นกำลังใจให้สุดเลยนะฮะ
แล้วก็ถ้าสมมุติว่า ในวันพรุ่งนี้หรือว่าถ้าได้เห็นข่าวนี้แล้ว คุณครูนะไปขออนุญาตผู้ปกครองท่านนี้
ถ้าเปิดเผยตัวได้มีเลขบัญชีมีอะไรนะ ผมคนหนึ่งล่ะเดี๋ยวผม จะช่วยสนับสนุนอืม อยากช่วยอยาก
พยายามเนอะ ค่ะ นะ เนี่ยครับคุณแม่ทำทุกอย่างเพื่อลูกจริงๆนะ ลูกจะรู้ไหมเนี่ยว่ามันมันคือความทุกข์ที่มันเกิดขึ้น น้ำตาคลอแล้ว
นี่ไงพอเหมือนกัน สงสารอืม